ค่ะยังมีอีกหนึ่งหนุ่มชื่อสอนรามเหมือนกันค่ะ
แต่คนนี้เนี่ยเป็นพระเอกทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในจอแก้วจอเงินด้วย
สำหรับสอนรามเทพิทักษ์นะคะการันตีได้จากความมีน้ำใจ
ที่เขามักจะคอยช่วยเหลือคนรอบข้างอยู่เสมอเลย
ล่าสุดค่ะหนุ่มสอนรามยังทำเอาชาวเน็ตออกอาการปลื้มหนักมากเลยนะคุณ
หลังจากที่เจ้าตัวหยิบยื่นน้ำใจให้กับพนักงานเก็บขยะ
ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้ามืดด้วยการมอบอาหารและน้ำดื่ม
ซึ่งทันทีที่เหล่าฟอลลอเวอร์ได้เห็นภาพดังกล่าวในอินสตาแกรมส่วนตัวของพระเอกหนุ่ม
พร้อมกับแคปชั่นสั้นแต่ความหมายยิ่งใหญ่ว่า
น้ำเอ่ยน้ำใจต่างก็เข้ามากดไลค์กันเป็นจำนวนหลักหมื่นเลยนะคุณ
ซึ่งก่อนหน้าที่หนุ่มก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มสอนรามเขาก็ได้โพสต์ภาพใส่บาทพระสงฆ์
ฝากรุ่นน้องอารมณ์ดีอย่างแจ๊คแฟนฉันเองก็เข้ามาคอมเมนต์ยกให้หนุ่มสอนรามเนี่ยเป็นไอดอลกันเลยทีเดียว

ป้ามากแล้วบอกเลยนะว่าการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้จริงคุณเห็นไหม

คือมันมีกระแสพี่หนุ่มฟีเวอร์กลับมาอีกครั้งตั้งแต่ที่นำเรื่องสายโลหิตกลับมาฉายนี่แหละ
แล้วกลายเป็นว่าเออคนก็รื้อฟื้นคู่จิ้นคุณหนุ่มสอนรามกับคุณกบ สุวนัน
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานแต่ไม่รู้ว่าจะมีผลงานร่วมกับคู่จิ้นอย่างคุณกบหรือเปล่า
ก่อนเขาเรียกว่าคู่ขวัญ ผ่านวันเวลาผ่านไปประมาณกว่ายี่สิบปีแล้ว
พี่หนุ่มสอนรามยังคงความหล่อเอาไว้ไม่เสื่อมคลาย
จริงก็ไปตามกดดูส่องชีวิตเขาได้นะในอินสตาแกรมเขาก็อัพภาพอะไรเรื่อยๆให้เราได้ติดตามกันด้

ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ อีกต่อไป